ช่วงนี้ไปติดตามความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันต่อค่ะ
ซึ่งในช่วงเช้าทีมไทยได้ไปอีกสามคะแนน
ส่วนทีมญี่ปุ่นแบ่งได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะก็เลยทำให้ไทยนำอยู่แปดต่อสี่
ตีคนละลูกนับคะแนนเฉพาะของคนที่ดีที่สุด
ทีมไทยและทีมญี่ปุ่นต่างเก็บได้ทีมละสองคะแนน
ส่งผลให้สกอร์รวมสองวันไทยนำญี่ปุ่นอยู่สิบต่อหกคะแนนนะคะ
ต้องการอีกเพียงแค่สี่คะแนนครึ่งเท่านั้นก็จะคว้าแชมป์
เนื่องจากคะแนนรวมทั้งหมดคือ ยี่สิบแปด คะแนน
ดังนั้นทีมที่ได้ สิบสี่ คะแนนครึ่งก่อนก็จะคว้าชัยไปค่ะ
ต่อกันที่สมาคมช่างภาพผู้สื่อข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยนะคะ
พร้อมด้วยสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทย
และสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
จัดพิธีทำบุญในวาระดิถีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้า
ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะคะ
โดยมีนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
รวมถึงดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ
เกียรติร่วมงานซึ่งถือเป็นครั้งที่สามนะคะที่ทั้งสามสมาคม
เป็นครั้งแรกค่ะที่ทั้งสามสมาคมนะคะจัดพิธีทำบุญร่วมกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
โดยนายวิทยาศักดิ์ก็บอกนะคะว่าดีใจที่สมาคมสื่อมวลชนกีฬา
ที่มาอยู่ในพื้นที่เดียวกันภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
ง่ายต่อการประชุมวางแผนร่วมมือนะคะเพื่อที่จะพัฒนาวงการกีฬาไทย
ซึ่งรอบปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างน่าพอใจค่ะ
โดยเฉพาะในการแข่งขันเอเชียนเกมที่มีนักกีฬาหน้าใหม่ถึง สิบเก้า
สามารถคว้าเหรียญรางวัลได้และพร้อมที่จะทดแทนรุ่นพี่นะคะ
เต็มอิ่มกับมวยไทยห้ายกค่ะ
คู่เอกนะคะเป็นเพชรวินิตปสุวรรณนะคะปะทะกับเทพนรงค์สิทธินายกสิริชัย
พิกัด หกสิบสามจุดห้าถึงหกสิบสี่ กิโลกรัม
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ